ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกใหม่ค่ะ
แล้วก็พวกเราก็มีความตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับไทบ้าน
บอกว่าวันเปิดตัวนี่โอ้โหคนเยอะมาก
ถึงว่าแฟนคลับ Member member เราก็ไปเยอะมากเหมือนกันค่ะ ยกกันไปทั้งวงเลย ค่ะ

มาเจอสาวๆ น่ารักไหมคะเป็นตาฮักบอ

ตาฮักครับผมเป็นตาฮักไปเบิดทุก
ยังเลยครับ ค่ะทางฝั่งนี้บ้างคะได้ร่วมงานเป็นไงบ้างคะได้มาเจอกัน
ค่ะก็เพื่อนๆน้องๆน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ
แบบแอบสนนิดๆเออ

ครับผมในเรื่องก็ต้องสอนครับ
เป็นคนที่สอนภาษาอีสานครับ
เช่นเช่นคำว่าอะไรบ้าง อยากรู้คำว่าหยังอิหยังก็ หมุนอุ้ยปุ้ย เช่นคำว่าอะไรบ้างในเรื่องสอนว่าอะไรบ้าง แปลว่าหยัง
มุนอุยปุย แปลว่า เละเทะ เละเทะ ว่าแปลว่า อ๋ อ เก่ง เออค่ะเป็นไงคะยากไหมคะต้อง เละตุ้มเปะเละตุ้มเปะ

เป็นฉากที่เราไปสู่ปลาค่ะ

เราคือเราต้องลงไปข้างในบ่อเลย

แล้วก็ต้องกว่าจะลงไปเนี่ยคือ
ทุลักทุเลมากก็จับมือจับมือกันไปค่ะลงไปด้วยกัน
แล้วก็หนูเนี่ยจะเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดใช่ไหมคะ

ไข่มุกขอลงอีกได้ไหมลงอีกได้ไหม

คือขาโดนดินดูดเข้าไปถึงแบบหน้าแข้งแล้วค่ะ

มีมีปลา มีอะไรให้อยู่ในบ่อใช่ไหมคะ

เล่นว่าเราจะจับมันขึ้นมาเอาไปทำอาหารกินกันอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็กล้าๆกลัวๆกันนะคะ
ประมาณนี้แล้วก็สนุกดีเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ดีค่ะ

เพลงนี้หลายคนฟังแล้วโอ้เนียนจังเลย
ก็ซ้อมคล้ายๆกับโดดิดงค่ะ
เหมือนเราก็ซ้อมควบคู่ไปกับการถ่ายหนังไปด้วยเลย

แล้วก็ร้องเพลงหมอลำใช่ไหมคะ
ก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันแล้วก็ไปเรียนที่นั่นค่ะ
ก็มันก็มีคำยากบ้าง

ที่แบบว่าเบื้องลึกลงไปเลยที่ เราแบบไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ค่ะ เว้าได้จักหน่อย ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ยังเว้าภาษาอีสานได้อยู่ป่ะคะ อ๋ ออันนี้พูดได้ทุกคนเลยไหมคะ ก็
ปลาไป หรือเปล่า ใช่ไหม เออ ค่ะอีกอันหนึ่งที่พี่ก้องห้วยไร่เล่นเป็นกระเทยเนี่ยเป็นไงบ้างคะใครเอาตัวแทน น่ารักมากค่ะพี่ก้องเขาใจดีมากเลยเขาบอกว่าเขาเขินเราแต่
กองเลย ใช่ เอ้ย แล้วแกก็ เป็นจริงๆด้วย
พี่ก้อง ค่ะ อะทางไทยบ้านบ้างค่ะ
หนังเรื่องนี้มันจะแตกต่างจากไทยบ้านของเรา original ไงบ้างคะ

ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเดิมมากเลยค่ะ
จะบอกว่าหนังเรื่องนี้จากที่ดูมาแล้วก็คือ
หลายคนอาจจะคิดว่า จะเข้ากันได้เหรออะไรอย่างนี้
แต่ว่าในความรู้สึกคิดว่าเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ

เป็นความแปลกใหม่ครับ แล้วก็ที่ได้เห็นมิตรภาพ
สิได้เห็นแบบ อ่า ทั้ง ทั้งสิมีความสุข ความฮา แล้วก็มิตรภาพที่ดีครับผม

ก็ฝากแฟนๆติดตามกันหน่อยเนาะเพลงเพลิงหนังหนึ่ง

ค่ะก็ฝากแฟนๆติดตามหนังของพวกเรานะคะ
จะเข้าฉายพรุ่งนี้แล้วนะคะ ยี่สิบสาม มกรา

ก็อยากให้ทุกคนไม่ต้องไปคาดหวังมากว่ามันจะเป็นต้องตลกหรือว่าอะไร

ก็จะได้เห็นความอบอุ่นแล้วก็ความน่ารักของพวกเราค่ะ

ใช่ค่ะ แล้วก็เราจะมีเพลงประกอบภาพยนตร์นะคะ

ให้กับประชาชนชาวไทยนะคะ ก็ อ่ามี โชว์โชว์นิดนึง
จะมีตัวแทนโชว์หรือทุกคน ได้อยากเลือก

โดดิดง โดดิ
ดงเดอดีเดอดีเดอดีดงเดอดี
โดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโด
โดดิดงโดดิโดดิโดดิดงค่ะ
โดดิดง โดดิดง โดดิดง โดดิโดดิโดดิดง ค่ะฝากติดตามแล้วกัน
เนาะ ขอบคุณค่ะ แล้วเต้นได้ไหม ค่ะ ขอบคุณค่ะ

ทำอะไรไม่ได้จริง ชงเอง ไป
ชงกันไหมเนี่ย รู้จักค่ะ

ปีชวด ปีชวด
บ่ชงบ่ ชง